นาฬิกาห้านาทีกลับมาช่วงนี้พาไปที่บางละมุงพัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ
จังหวัดชนบุรีเนี่ยโรงแรมหรูเยอะนะคะ
พัทยาก็เช่นเดียวกันแต่ปรากฏว่ามันมีการลักลอบเปิดบ่อนบาคาร่าในโรงแรมหรู
เพิ่งเปิดได้เพียงสามชั่วโมงนี่เป็นบ่อนใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
เงินสะพัดในบัญชี สามสิบสอง ล้านโอ้แม่เจ้านะคะสุดท้ายไม่รอดนะคะของกลางเพียบแบบนี้ค่ะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยเป็นผู้กำกับสภเมืองพัทยานะคะ
นำกำลังตำรวจไปบุกจับบอลลักลอบเล่นการพนันบาคาร่า
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางพัทยาเลยนะคะ
พอไปถึงค่ะนั่นไงนักพนันเพียบเลยนะคะตอนแรกสนุกนะคะ
พอตอนเจอตำรวจปุ๊บหน้าจอยกันเลย
อีกกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งรับประทานอาหารสูบบุหรี่โอ้โหกลิ่นเนี่ยคลุ้งเลยนะคะ
เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเป็นอย่างมาก
ตำรวจเข้าไปถึงใส่ให้ก่อนใส่แมสก่อน

แล้วก็มีการควบคุมกลุ่มนักพนันพนักงานแจกไพ่รวมแล้วสี่สิบสองราย
พร้อมกับเงินสดเอาเฉพาะเงินสดนะสองล้านอะสองล้าน
โต๊ะเก้าอี้สำหรับเล่นการพนันไพ่หลายสำรับ
ชิปแลกเงินกว่าห้าร้อยล้านบาท
นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมตัวกาดของบ่อนได้
แล้วแต่ละคนอาวุธครบมือค่ะ
ปืนสามกระบอกจากกาดตำรวจเขาก็ยึดไว้ด้วยนะคะ
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมไปสอบถามผู้เช่าสถานที่
อ้างบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเปิดบ่อนพาคาร่า
ลักษณะแบบนี้ที่จังหวัดระนองระนองที่ภาคใต้ใช่ไหมคะ
เปิดที่ระนองแล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนปิดที่นั่นนะคะ
แล้วมาเช่าตรงนี้โรงแรมหรูตรงนี้ค่ะ
เปิดอีกประเด็นอยู่ตรงนี้
คนที่เช่าสถานที่โรงแรมหรูเนี่ยแล้วเนี่ยเปิดบ่อนบาคาร่าเนี่ยเขาอ้างบอกว่าก่อนเปิดบ่อนเนี่ย
เคลียร์กับตำรวจแล้วนะ เคลียร์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะอ้าวแล้วทำไมผมยังถูกจับกุมอะ เรื่องนี้ต้องถามผู้กำกับสภ.เหรอ เมืองพัทยานะเพราะว่าเกิดในท้องที่ของท่าน
ผู้กำกับบอกว่าที่อ้างว่าเคลียร์กับตำรวจแล้วนั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งหากพบว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง

เคลียร์กับตำรวจแล้วเปิดได้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นมีการรวบตัวนักพนัน
แล้วก็พนักงานในบ่อนบาคาร่าตรงนี้

เงินสะพัดสามสิบสองล้านบาท
แต่ว่าอั้นกันมากนะ
แต่นี่คือตำรวจพัทยาไปจับเองถูกไหม
ถ้าเป็นตำรวจด้านนอกจับเองเนี่ยโอ้โหรับรองว่าเก้าอี้ลวนแน่นอน ใช่